คุณผู้ชมคะข่าวนี้มันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจจริงจริงจนไม่รู้จะเล่าเรื่องยังไงเลยนะคะตามต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะที่แม่พาลูกสาวของตัวเองอายุเพิ่งเก้าขวบไปขายบริการทางเพศมีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ได้เจอกับแม่ใช่ไหมคะค่ะแม่บอกว่าทำแค่ครั้งเดียวจะไม่ทำอีกแล้วโอ้ยเนี่ยแย่เลยโดนทัวร์ลงใหญ่เลย
ผู้ชมคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวสอบปากคำไปสอบปากคำมาแม่เนี่ยพาลูกไปขายบริการทางเพศอย่างน้อยๆคือห้าครั้งอะมิน อืม แล้วเด็กเก้าขวบนะคะ แล้วถ่ายคลิปภาพด้วยอะ แล้วคลิป คลิปเอาไปขาย แล้วก็แชร์ต่อกันอยู่ในโลกออนไลน์แล้วคลิปภาพที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าคือมันเห็นหน้าผู้ชาย เห็นหน้าผู้ชายที่ไปซื้อบริการ ขายคลิปด้วยใช่ไหม อืม อ๋อ

ผู้ต้องหาอีกสองคนนะคะสอบปากคำแล้วได้ข้อมูลแบบนี้ค่ะยิ่งฟังอย่างละเอียดมันยิ่งน่าเศร้าใจมากคุณผู้ชมคะดาวค่ะคนที่เป็นแม่เนี่ย โพสต์ขายคลิปภาพอนาจารของตัวเองผ่านกลุ่มลับในราคาร้อยหนึ่งสองร้อยบ้าง แต่ช่วงหลังๆภาพตัวเองมันขายไม่ค่อยได้ จนมีภาพอนาจารภาพหนึ่ง ถ่ายติดลูกสาวไปด้วยค่ะ
ซื้อคลิปอนาจารย์ของตัวแม่เนี่ย ทักมา บอกว่าถ่ายภาพอนาจารย์ของลูกสาวมาสิ
เอาภาพลูกสาวมาแทนสิภาพตัวเองมันขายไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้โหถ้าภาพลูกสาวส่งมาเนี่ยนะมันแพงกว่าของตัวเองอีกนะ
ค่ะ ของแม่ได้ร้อยสองร้อยใช่ไหม ของลูกเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มให้เลยสี่ร้อยห้าร้อย
ถ่ายส่งมาสิ คุณผู้ชมคะ ทำจริงมิ้น ทำ เชื่อจริงนะคะ
แม่ทำ เริ่มถ่ายภาพอนาจารย์ของลูกสาวค่ะส่งในกลุ่มลับค่ะ
ส่งไปในกลุ่มที่เขาขายคลิปกันเนี่ยค่ะจนมีผู้ต้องหาผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสอง
ติดต่อไปที่แม่ บอกขอถ่ายรูปเด็กเองได้ไหม ขอถ่ายเองได้ไหมกับมือ
ไม่ใช่แม่ถ่ายแล้วส่งขายนะขอถ่ายเองได้ไหมอืม
แล้วยังไงต่อคะแม่ก็ยอม ก็พาไปเจอเหรอคะ?
แม่บอกขอบวกเงินเพิ่มได้ไหมขอคิดห้าร้อยโอ้ย
นัดเจอกันที่โรงแรมที่จังหวัดนครปฐมนะคะให้พ่อเลี้ยงของเด็กมาส่งอะค่ะ
แล้วก็ขึ้นรถผู้ต้องหาไประหว่างที่ถ่ายคลิป
ผู้ต้องหากลับทำอนาจารย์เด็กด้วยค่ะคือข่มขืนกระทำชำราวเด็กเก้าขวบเลยค่ะ
แล้วขอถ่ายคลิปด้วยนะคะบอกขอเก็บคลิปเอาไว้ดูด้วย
ตัวแม่บอกว่าขัดขืนไม่ได้ ผู้ชายคนนี้ที่เป็นลูกค้าเขาขู่ว่าขัดขืน
เดี๋ยวจะแจ้งความเดี๋ยวจะเอาคลิปไปแฉเลยขัดขืนไม่ได้
ก็ส่งคลิปขายให้เขาไปแล้วนี่คะ เลยปล่อยแม่อ้างว่าก็เลยต้องปล่อยค่ะ
แม คุณผู้ชม่ คะให้ผู้ชายที่เป็นลูกค้ามาข่มขืนลูกสาวตัวเอง
ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ด้วยค่ะแลกกับเงินห้าร้อยบาท
มีลูกค้าประจำสองคน คือนายทศพลอายุสามสิบสาม
และนายชาคริปอายุห้าสิบแปดนี่คือลูกค้านะคะ
แล้วค่าตอบแทนคือได้ครั้งละ สองพันถึงห้าพัน บาท
โทษนะคะใช้คำว่าลูกค้าประจำด้วยนะคะ
ลูกค้าประจำใช่มิ้นคือซื้อขายกันบ่อย
อายุอนามเนี่ยจิตสำนึกต้องมีแล้วนะคะ
จากการสอบประคำผู้ต้องหาเขาบอกว่า ก็แม่ยอมนี่ก็แม่เด็กยอม
แม่เด็กยอมให้ถ่ายคลิปเองด้วย จากการสืบสวนนะคะ
แม่เด็กไม่ได้มีท่าทีขัดขืนหรือห้ามเลยค่ะ แล้วแม่เด็กอยู่ในวงการนี้คือขายคลิป
ขายภาพอนาจารย์มานานมาก ที่มาอ้างว่าถ่ายครั้งเดียวขายครั้งเดียว
จะไม่ทำอีกแล้วมันไม่จริงเลยค่ะมันไม่จริงเลย

ทางตัวแม่เนี่ย เต็มใจเป็นผู้ทำเองนะครับ
โดยไม่ได้ถูกบังคับขู่เข็นใดๆนะครับ ตัวแม่เป็นตัวหลักในการดำเนินการครับ
ตัวลูกเนี่ยก็น่าจะเริ่มเริ่มประมาณสักปีหกสี่นะครับหกสามหกสี่ครับ
คนเล็กไม่ได้โดนกระทำใช่ไหมคะ เท่าที่ทราบเป็นอย่างนั้น
เท่าที่สักถามมาเป็นอย่างนั้นครับในผู้ต้องหาสามคนเนี่ย
ก็ยังให้การขัดกันอยู่ ให้การไม่ตรงกันนะครับ
อย่างเช่นกรณีคลิปอย่างเงี้ยตัวตัวแม่เนี่ยก็จะบอกว่า
ถ่ายในมือถือของผู้ต้องหาผู้ชายคนหนึ่ง แต่ทางผู้ผู้ชายก็จะให้การว่า
ตัวแม่เนี่ยเป็นคนใช้มือถือตัวเองนี่แหละถ่าย นี่ไงผู้ต้องหาบางคนที่เป็นผู้ชาย
บอกว่าแม่เป็นคนเอามือถือแม่เองถ่ายระหว่างลูกตัวเองโดนกระทำชำเลาอะ
โหจิตใจ จิตใจ จริงมิ้นไม่รู้จะใช้คำพูดไหนดีจริงค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ แล้วแม่สารภาพนะคะว่าพาลูกสาวไปขายบริการทางเพศมาแล้วห้าครั้งในกรุงเทพและนครปฐม
ค่ะ คือก่อนหน้าที่จับแม่เนี่ยนะคะมูลนิธิเส้นได้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ตามเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยอะค่ะ
ก็ได้ข้อมูลจากเพจดังให้ช่วยเหลือเด็กวัยเก้าขวบข้อมูลที่มูลนิธิได้คุยกับแม่เนี่ยข้อมูลมันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับการสอบปากคำของตำรวจทั้งหมดนะคะ
ทำมาตั้งแต่ลูกสาวเจ็ดขวบค่ะ
ทำเพราะว่ามีคนชวน

แรกเป็นคลิปอาบน้ำ

เด็กเจ็ดขวบเขาไม่รู้มันคืออะไร

แต่แม่อ้างว่าก็พลาดตรงที่ผู้ชายนัดเจอ

แต่สุดท้ายผู้ชายล่วงละเมิดทางเพศลูกสาว

สุดท้ายคลิปมันอยู่ไหนอะคะ

แล้วมันมีกี่คลิปคะสามสิบกว่าคลิป

ก็แม่อ้างว่ามีคนเตือน

คือถ้าเป็นแม่คนอะนะคะจริงมันไม่ควร
เกิดขึ้นตั้งแต่แรกสุดด้วยซ้ำ

มันผิดเลยหยุดดีกว่า

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแชทเหล่านี้มันคือหลักฐาน

คุณผู้ชมนี่คือเสียงแม่เด็ก

กดดันเพราะว่าคนมาด่าหมดเลย

ไม่มีปัญหาแล้วแต่อย่าลืมนะคะ
ออนไลน์อะไรที่มันลงไปแล้ว

อยู่ตลอดไปจนเราตายไปแล้วมันยังอยู่เลยนะคะ

ขโมยชีวิตของลูกวัยเก้าขวบไปแบบ

แล้วเขาโตมาแล้วเขาจะยังไงอะคะ
สภาพจิตใจทั้งร่างกายจิตใจ

ไม่รู้เรื่องเขาอ้างว่าไม่มีใครรู้เรื่องเลย

เพราะตำรวจมาคุมตัวแม่เด็กไป

แม่เด็กไม่เคยพูดไม่เคยบอกไม่เคยอะไรเลย

เคยให้ไปส่งที่นครปฐม

แต่ไม่รู้ว่าไปส่งเรื่องอะไรเพราะอะไร

พอกลับมาลูกสาวอีกคนก็ยังคุยเล่นได้เหมือนเดิม

ส่วนตัวยายก็บอกว่ารักเหมือนหลานจริงๆเหมือนกัน ก็อยากให้จับไอ้คนที่ปล่อยคลิปเนี่ยครับแล้วจับคนไอ้คนนั้นให้ได้ครับ ก็สงสารน้องเขา

ปล่อยคลิปใช่ไหม แล้วคนที่ซื้อบริการล่ะครับเรารู้สึก คนเดียวกันไหม ใช่พี่ ก็นั่นแหละคนที่บังคับ คนเดียวน่าจะคนเดียวกันมั้งผมไม่แน่ใจผมยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมไม่ทราบเรื่องไม่รู้เรื่องเลย เรารับ
เด็กสองคนมากไหมครับมากครับเพราะผมเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กเล็กอะ ทีมข่าวไปที่บ้านของผู้ชาย
ตกเป็นผู้ต้องหาซื้อบริการทางเพศเด็ก

นายทศพลหนึ่งในผู้ต้องหาบ้านอยู่ที่
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม

ปัจจุบันซื้อบ้านอยู่กับภรรยาที่
นนทบุรีนานทีจะกลับมาเยี่ยมพ่อ
ไม่เคยรู้ว่าลูกชายมีพฤติกรรมแบบนี้

คุณผู้ชมคะเนี่ยคนที่ซื้อบริการทางเพศ

แล้วอายุอนามแต่ละคนคือไม่น้อยเลยค่ะ

มีความคิดความอ่านการวิเคราะห์แยกแยะกันหมดแล้วนะคะ

ลูกพี่ลูกน้องก็บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลย
นายทศพลจะมาแบบซื้อบริการทางเพศ

เขาให้ข้อมูลว่านายทศพล

ญาติพี่น้องนึกว่าเล่นเกมค่ะ
แต่สุดท้าย เนี่ยค่ะ ดูคลิป เด็ก โป๊ ก็ เป็น ลูกผู้น้อง ผม

ฟังเสียงลูกพี่ลูกน้องของหนึ่งในผู้ต้องหาค่ะ

เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ไปได้
เรื่องนี้นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาแบบต้องใช้คำว่าเดือดมากและถล่มทลายจริงๆเพราะว่า
คือมันไม่น่าเชื่อจริงนะคะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือ
ไม่น่าเชื่อที่หนึ่งคือไม่คิดว่าจะมีคนไม่รู้ว่าการทำแบบนี้มันผิด
และไม่น่าเชื่อคือคนที่ไม่รู้นั้นน่ะคือแม่แท้ของเด็กเองนะคะ
อาจจะรู้ว่าผิดแต่ยังจะทำ
ให้กฎหมายจัดการนะคะเอาให้หนักนะคะ